ไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวพายุเข้าฝนก็ตกน้ำก็ท่วม

เอาจริงนะฝนตกน้ำท่วมรถก็ไปไหนไม่ได้ใช่ไหม
แต่ที่นั่นกาญจนบุรีเขาบอกว่ามีนวัตกรรมที่ช่วยได้ครับ
จุดไหนน้ำท่วมรถเล็กสัญจรผ่านไม่ได้แต่ แต่พวกเราถ้ามีกะละมังผ่านได้ครับ แต่
ค่ะนี่มีกระมังแล้วมีท่อแป๊บอันหนึ่ง ไถไปไถไถไถไถไถไถไถไถไถ

เอางี้แหละนี่สองมือด้วยพายวักน้ำไป
กลัวเหลือเกินคือจบงานนี้แล้วฮ่องกงฟุตจะถามหา
นั่นน่ะสิแล้วพายกลางถนนแบบนี้เลยเหรอคะ ดินแดนแห่งความชุ่มฉ่ำนะคะ นะเออสิ
กลัวจริงนะรถใหญ่ขับผ่านมา สอยไปเลยอะอันตรายเหมือนกันนะ
เออดิเอาให้ดูขำแต่อย่าไปทำตามเลย